มากันที่ข่าวนี้นะคะ แต่เดี๋ยวก่อนจะเล่าจะถามคุณสืบสกุลกับคุณผู้ ชมว่าครับอะฮะ
ถ้าเกิดไปเรียกแท็กซี่
แล้วจะขึ้นแล้วแท็กซี่บอกไม่กดมิเตอร์อะ อ้าว
ไปไหม อ่าแล้วเท่ากับว่าเรามีสิทธิ์จะเปลี่ยนรถใช่ไหม ผมไม่ไปฮะ
ใช่ครับ แต่คุณผู้ชมผู้โดยสารคนนี้ไปเจอแท็กซี่ไม่กดมิเตอร์ ครับ

โอ้ยมันจะอะไรขนาดนั้นมาดูเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมเห็น
ตามมาหาเรื่องผู้โดยสารชี้หน้าด้วยนะเมื่อกี้เห็นชี้หน้าด้วยนะคะ
เหตุการณ์นี้คนขับแท็กซี่คันก่อเหตุไล่จี้ตูดแท็กซี่
คันที่มีผู้โดยสารอยู่ในรถและเขาถ่ายคลิปตลอดทาง
เพราะว่าไม่พอใจผู้โดยสารเป็นชาวไทยกับชาวต่างชาติ
เปลี่ยนมาขึ้นรถอีกคันนึงแล้วเลยจะตามมากระทืบเอาเรื่อง
ต้นเรื่องมันเกิดจากไหนเกิดที่ซอยสุขุมวิทนะคะสุขุมวิทซอยสิบเอ็ดค่ะ
ผู้โดยสารคนนี้เขาไปเรียกแท็กซี่เขียวเหลืองแต่แท็กซี่ไม่ยอมกดมิเตอร์
ในเมื่อแท็กซี่ไม่กดมิเตอร์ฉันก็มีสิทธิ์ไม่ไปนะ
ก็เลยไปเรียกคันใหม่ทำให้เขาไม่พอใจค่ะ
ตะโกนพูดจาข่มขู่มาตลอดบอกเดี๋ยวจะตามไปกระทืบ
ทีแรกคิดว่าเดี๋ยวคงจะจบพี่เขาขับตามจริงนะ
อันนี้คนที่เขาโพสต์คลิปเขาบอกโมโหล่ะค่ะ
นี่แหละที่ผู้โดยสารปิดประตูแรงแล้วก็ไม่พอใจที่เปลี่ยนไปขึ้นแท็กซี่คันใหม่
ซี่คันใหม่คันนี้คุณผู้ชมที่ผู้โดยสารอยู่ในรถแล้วถ่ายคลิป
เขาก็เลยต้องพาเนี่ยขับหนีกัน
แต่เนี่ยมันก็จะมีจังหวะที่เราได้ยินว่าคนขับเขายังพูดเลยนะ

แล้วคิดดูแท็กซี่คันใหม่มีแต่ผู้หญิงนะ
คนขับก็เป็นผู้หญิงด้วยนะฮะแล้วก็ผู้โดยสารเป็นผู้หญิงด้วย
ใช่คนขับก็ยังพูดเลยว่าเอาไงเนี่ยเดี๋ยวให้หนูชนเลยไหม
ผู้โดยสารบอกอย่าอย่าอย่าพี่ไปสถานีตำรวจเลยดีกว่า
เอาคลิปมาโพสต์แล้วระบุข้อความไว้แบบนี้ว่า
แท็กซี่หรือมาเฟียมิเตอร์ก็ไม่กด
ชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยนะคะ
บอกว่าแบบนี้ต้องยึดใบอนุญาตขับรถตลอดชีพ
หรือบางคนบอกว่าแท็กซี่เขียวเหลืองน่าจะไปเรียนแพทย์นะ
เพราะว่าหัวหมอไม่ยอมกดมิเตอร์ก็เหมือนกับพูดจาแดกดันน่ะนะคะ